พบศพเศรษฐินีนักปฏิบัติธรรมถูกฆาตกรรมยัดตู้เย็น
ในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
มือถูกมัดไพร่หลังศีรษะถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกหลายชั้น
พันรอบด้วยสก๊อตเทปมีผ้าขนหนูพันคอ
ศพถูกเททับด้วยปูนซีเมนอีกชั้นเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์
โดยตู้เย็นถูกเสียบปลั๊กไฟวางนอนกับพื้นในห้องครัว
ว่าคนร้ายต้องการชะลอการเน่าของศพ
แต่ตู้เย็นถูกวางนอนทำให้คอมเพลสเซอร์ไม่ทำงาน
เมื่อศพที่อยู่ตรงหน้าคือวันนี้จีระเจริญยิ่ง

น้องสาวที่เขาตามหาหลังขาดการติดต่อนานสิบวัน
รู้เพียงเดินทางจากบ้านในอำเภอบังพลีจังหวัดสมุทรปราการ
มาปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่รู้สึกผิดปกติเมื่อโทรหาพบผู้ชายรับสาย
แจ้งว่าวันนี้เดินทางไปต่างประเทศ
จึงเข้าตรวจสอบบ้านพักหลังนี้
ที่วันนี้ซื้อไว้อาศัยขณะมาปฏิบัติธรรม
และรถยนต์ของวันนีหายไป
ตำรวจแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
พบหลังก่อเหตุยังวนเวียนอยู่ไม่ไกล
ไปกดเงินครั้งแรกก่อนตระเวนกดเงินอีกหลายพื้นที่
จากนั้นตำรวจพบเบาะแสคนร้าย
อยู่ที่จังหวัดระยองกับหญิงสาวคนหนึ่ง
วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมก่อนทั้งคู่นั่งเรือ
ข้ามไปเกาะเสม็ดและเช่ารถยนต์หลบหนี
เข้ากรุงเทพในวันรุ่งขึ้น
ตลอดเวลาหลบหนีคนร้ายติดตามความเคลื่อนไหว

และรู้ว่าเมียของตัวเองถูกตำรวจติดตาม
บอกข้อมูลลวงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
แต่ตำรวจไม่หลงกลต่อจิ๊กซอทางคดีจนครบ
ตุลาคมตำรวจออกหมายจับวิทูลศรีตบุตร
หรือเอ็มอายุสามสิบเก้าปีคนขับรถสองแถว
หลังสืบสวนพบเอ็มเคยขับรถรับจ้าง
รับส่งผู้ตายจากสนามบินไปปฏิบัติธรรม
ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารอยู่หลายครั้ง
และวันที่สิบเอ็ดตุลาคมพยานเห็นมาดักรอ
ผู้ตายที่หน้าบ้านก่อนหายตัวไป
ในวันเดียวกันนี้พบรถยนต์ของผู้ตายจอดทิ้งไว้
ห่างจากถนนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรในอำเภอสารพี

ซุกซ่อนในชักโครกห้องน้ำสถานีรถไฟเชียงใหม่
กระทั่ง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน

ขณะหลบหนีกบดันในจังหวัดนครสวรรค์
พร้อมเงินสดหนึ่งล้านสองแสนบาท

และรถจักรยานยนต์ที่ใช้หลบหนี
ที่ซื้อจากจังหวัดนครปฐมเจ้าตัวยอมรับหลบหนีตำรวจไม่เคยได้หลับเต็มตา ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ สิ่งที่เราทำเราสำนึก
เรียกร้องอะไรคืนไม่ได้ครับผมขอโทษครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นมันหลอกหลอนหรือมันกระทบความรู้สึกมันกระทบความรู้สึก โอเคขอบคุณครับ ผมขอโทษจริงๆครับ เอ็มเปิดปากสารภาพ
เช้าตรู่สิบเอ็ดตุลาคมไปหาวันนี้ที่บ้าน

บังคับให้บอกที่เก็บเงินแต่กลับถูกปฏิเสธ
จับมัดมือมัดเท้าใช้เทปเก่าปิดปาก
เมื่อได้รหัสนำบัตรไปกดเงินแต่รหัสไม่ถูกต้อง
จึงย้อนกลับไปทำร้ายจนวันนี้ยอมบอกรหัสใหม่
เมื่อกดเงินได้กลับพบวันนี้แน่นิ่งไป
เพื่อให้แน่ใจว่าตายก่อนออกจากบ้าน
จากนั้นสองวันย้อนกลับมานำศพใส่ตู้เย็น
เทปูนซีเมนทับแล้วหลบหนีตระเวนกดเงิน
ได้เงินไปทั้งสิ้นเกือบสองล้านบาท
คดีนี้สารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต